สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันชิสาอธิบุญญาโชคค่ะ
มีคำเตือนเรื่องสภาพอากาศแปรปรวนหนาวปนฝนในช่วงลอยกระทงนี้นะคะ
ต้องตรวจสอบสภาพอากาศอย่างใกล้ชิดค่ะ
จะพบว่าวันพรุ่งนี้นะคะบ้านเราจะมีลมหนาวจากจีนเนี่ย
แผลลงมาปกคลุมภาคเหนือและภาคอีสานนะคะ
ซึ่งจะทำให้ทั้งภาคเหนือและภาคอีสานอุณหภูมิลดต่ำลงเล็กน้อย
ประกอบกับมีห่อมฝนบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนนะคะ
ที่จะเคลื่อนผ่านมาที่อ่าวไทยแล้วก็ลงใต้ที่ภาคใต้ของเรานะคะ
จึงจะทำให้ทั้งภาคใต้มีฝนตกหนักค่ะ
ส่วนบริเวณภาคเหนือภาคอีสานก็จะมีลมหนาวพัดมาปกคลุมนะคะ
อุณหภูมิเนี่ยจะลดต่ำลงนะคะจะมีอากาศหนาวจัดบริเวณภาคอีสานค่ะ
ส่วนค่าเฉลี่ยฝนของวันนี้นะคะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่อ่าวไทย
คลื่นสูงมากกว่าสองเมตรแนะนำว่าเรือเล็กงดเดินเรือในระยะนี้ไปก่อนนะคะ
อากาศจะหนาวมากที่สุดก็คือภาคอีสานค่ะ
ดึกถึงเช้าอากาศเย็นร้อนจัดช่วงบ่ายสามนะคะ
อากาศสุดสัปดาห์นี้จะแปรปรวนมีทั้งหนาวและฝนเพราะฉะนั้นดูแลรัก